ประมาณทุ่มครึ่งแบบนี้เป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ
ติดตามกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณ
จำนวนผู้โดยสารเริ่มบางตาลงแล้วนะคะเมื่อเทียบกับช่วงเย็นที่ผ่านมาซึ่งมีผู้โดยสารมาใช้บริ
การค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวค่ะขณะที่ทาง บี ที เอส เองนะคะก็เร่งที่จะระบายผู้โดยสารที่มาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องเลยซึ่งทางทีมข่าวเองนะคะได้สัมภาษณ์แล้วก็สอบถามไปยังผู้โดยสารที่มาใช้บริการหลังจากที่ทาง บี ที เอส ได้มีการปรับแผนการเดินรถซึ่งก็พบว่ายังคงสับสนเนื่องจากว่ายังมีเจ้าหน้าที่
สามารถระบายผู้โดยสารได้เกือบทั้งหมดค่ะจากช่วงเวลาช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาเร่งรีบโดยเฉพาะที่สถานีสยาม
ซึ่งเป็นจุดที่มีคนมาใช้บริการมากที่สุด
จากปกติมีผู้โดยสารมาใช้บริการ เจ็ดแสนสองหมื่น เที่ยวคนต่อวัน

ขณะที่เจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูลก็มีจำกัด
พร้อมวางแผนสำรองกรณีเกิดเหตุรถไฟฟ้าขัดข้องขึ้นอีก
นอกจากนี้ผู้โดยสารยังไม่มั่นใจนะคะว่าการซ่อมแซมระบบ การซ่อมแซมระบบสับราง
ขัดข้องบริเวณสถานีชิดลมจะเสร็จทันในเวลา ห้านาฬิกา
หรือตีห้าของวันพรุ่งนี้จึงได้เตรียมแผนการเดินทางเอาไว้แล้ว
เช่นรถไฟฟ้าใต้ดินและรถโดยสารประจำทาง
เดี๋ยวเราไปฟังความเห็นของผู้โดยสารกันค่ะ
ผมอันนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าของทางสถานีเนี่ยสามารถแก้ไขภายในกี่วันนะครับ
ก็พอได้ครับแต่ว่าก็ยังติดปัญหาเรื่องของคนที่ยังบางกลุ่มบางคนยังไม่ทราบ
ปัญหาจริงทำให้เกิดการ จำนวนคนที่อยู่ในสถานีเยอะ
ส่วนผู้โดยสารที่มาใช้บริการรถโดยสารประจำทาง
เช่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างกรมการขนส่งทางบกนะคะ
จัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจและประจำจุดต่างๆ
หากผู้โดยสารพบว่ามีการเรียกเก็บค่าโดยสารเกินราคา

หรือศูนย์ร้องเรียนคุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะ หนึ่ง
พร้อมกับแจ้งชื่อและหมายเลขทะเบียนรถ

ซึ่งจะมีโทษปรับตามกฎหมายที่ห้าร้อยบาทค่ะ
สำหรับการซ่อมแซมระบบที่ขัดข้องของสถานีชิดลมนะคะ

ศิริพักษ์กมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวี
พรุ่งนี้ตีห้านะครับคาดว่าจะกลับมาใช้บริการได้ตามปกตินะครับ
พูดง่ายว่าวันนี้ผู้โดยสารไม่สามารถเดินทางแบบระยะยาวต่อเนื่องได้
เส้นสายสุขุมวิทจากหมอชิดจะนั่งยาวไปถึงแบริ่งนั้นไม่ได้
ต้องมาเปลี่ยนสถานีที่สยามทำให้วันนี้สถานีสยามคน
ข้างจะแน่นแล้วก็จำนวนมากเป็นพิเศษดังนั้นเผื่อเวลาไว้สักหน่อยสำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการปลอดภัยแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวของผู้โดยสารเองด้วยเหมือนกันนะครับ
ส่วนใครถ้าหากว่าต้องการจะเดินทางจากหมอชิดไปสถานีอโศกนั้น
เพราะยังสามารถใช้บริการได้ตามปกติอยู่นะครับ